คุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้สายหัวแต่เช้าเลยล่ะ
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่
และวันนี้วันนี้ทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตคุณกระเต็นนะฮะ
โอ้โห คือทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่แล้วน่าตกใจจริงๆฮะ
วันนี้นะครับมีจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้า รายครับนะครับ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ไปอยู่ที่พุ่งไปเลยฮะ
รายแล้วนะครับขณะที่ผู้เสียชีวิตครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าศพ
เราไม่เคยมียอดนี้มาก่อนนะฮะในจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าศพนี้นะครับ
เป็นการเสียชีวิตที่บ้าน ยี่สิบเอ็ด ศพครับขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่
ศพส่วนผู้หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ
อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายครับ คุณผู้ชมมาดูจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันนะครับ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยคือตอนนี้หลักหมื่นมาสิบสามวันแล้ว
ติดต่อกันนะฮะจะหมื่นเท่าไหร่ก็ตามแต่แต่หมื่นบวกนะครับ
แล้วก็จำนวนผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย ผู้ที่อาการหนักนะครับ สี่พันห้าร้อย ราย
อันนี้เอาไปตัวเลขกลมๆนะครับแต่จำนวนนี้เนี่ย
มีที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ถึง หนึ่งพันเอ็ด รายครับ